แน่นอนว่าโพลแต่ละสำนักก็ทยอย
บอกเรื่องของผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนกัน

ดูกรุงเทพโพกับทางซุปเปอร์โพลกันหน่อยกันแล้วกัน

โดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ
สำรวจความคิดเห็นประชาชนในกรุงเทพ

สำรวจช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สอง เมษายนที่ผ่านมา

คนดังในสังคมที่คนกรุง
อยากชวนไปเล่นน้ำสงครานด้วยมากที่สุด

คนกรุงอยากชวนใครไปเล่นน้ำสงครานด้วย
อันดับหนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตนายกของพักรวมไทยสร้างชาติ

อยากชวนไปเล่นน้ำสงครานด้วย

ตามมาด้วยผู้ว่ากอทมอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์

คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตร้อยละเจ็ดจุด
และอันดับห้าคุณแพทองทานชินวัฒน์แคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย
ร้อยละ สี่จุดห้า นะครับ
พอโพลของกรุงเทพโพลออกมาแบบนี้นะ
รวมไทยสร้างชาติคุณทิพานันสิริชนะ

บิ๊กตู่ทราบแล้ว ขอขอบคุณคนกรุงเทพที่ชื่นชม
และยกให้เป็นบุคคลที่อยากชวนไปเล่นน้ำสงครานด้วยมากที่สุด
นี่น่าจะเป็นผลจากการลงพื้นที่พบปะประชาชนในกรุงเทพ
ซึ่งบิ๊กตู่บอกเลยนะคุณรัชพร

ลงพื้นที่กรุงเทพแล้วอบอุ่นใจเหลือเกิน
ตอนนี้คนกรุงเทพเนี่ยจำได้แล้วว่าลุงตู่อยู่พักไหน

คุณดรุณวันชาญพิพัฒนาชัยรองโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
บอกว่าประชาธิปัตย์ก็มีเหมือนกันนะอรัชพร วันนี้สำนักวิจัยซูเปอร์โพลเนี่ย ค่ะ
เผยผลสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนต้องการในมิติต่างๆ
รู้ไหม ว่านายกรัฐมนตรีที่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยที่ประชาชนต้องการเนี่ย
ต้องการคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์มากที่สุด

ถ้าในกลุ่มของนายกที่ประชาชนเห็นว่าซื่อสัตว์สุจริตนะ
ซึ่งผลสำรวจของซูเปอร์โพลเนี่ยนะครับถ้าดูจาก กลุ่มคนที่ประชาชนต้องการในนายกในด้านต่าง

ถ้าเป็นนายกที่มีประสบการณ์แก้ปัญหาธุรกิจวิกฤตเศรษฐกิจได้

ประชาชนมองว่า คุณอนุทินชาญวีรกูล

หัวหน้าพักภูมิใจไทย ได้ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดแปด สูงสุดในด้านนี้
แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้จิตใจดีไม่เป็นเหตุขัดแย้งเห็นผลงานนโยบายสุขภาพ
ถ้าในด้านต่างเนี่ยเขาก็จะมีแต่คุณ อนุทินเนี่ยได้ด้านนี้สูงสุดอืม

เหมือนคุณจุลินได้สูงสุดด้านซื่อสัตว์สุจริต
คุณจุลินเนี่ยได้ใจกลุ่มคนที่ต้องการนายกที่ซื่อสัตว์สุจริต
คุณอนุทินคือเนี่ยฮะด้านอื่นก็เนี่ยตามหน้าจอนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
ได้ใจกลุ่มคนที่ต้องการนายกที่เป็นตัวของตัวเอง

ก็เป็นคนมีจุดยืนมั่นคงในความเป็นตัวตน
คือถ้าเป็นในด้านนี้บิ๊กตู่ได้เยอะสุด
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
กลุ่มคนที่ต้องการนายกที่มีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีเนี่ย

ห้าสิบสองจุดสี่ อันนี้คือด้านการสื่อสาร
บิ๊กป้อมหัวหน้าพักพลังประชารัฐนะฮะ
ได้ใจกลุ่มคนที่ต้องการนายกที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภาพจำในอดีต
ภาพจำในอดีตพลเอกประวิทย์เป็นยังไงเหรอคะ?
ก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลุงป้อมเวลาลงพื้นที่เป็นยังไง

ใส่เสื้อกุชชี่นะ

ส่วนกลุ่มคนที่ต้องการนายกที่อายุไม่มากไม่น้อยเกินไป
เทคะแนนให้คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์แคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย
ได้ไปร้อยละสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดนะฮะ
พี่อุ๋ยเอาจริงพอตั้งแบบนี้มานี่วางตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงได้เลยไหม

ก็ถ้าเกิดสมมุติสมมุติเฉยนะเอาทุกคนมาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยที่เรียงกันมาเนี่ย
มองเห็นเลยว่าใครอยู่กระทรวงไหนได้บ้าง
ไหนบอกพี่หน่อยสิ กระทรวงที่เป็นตัวของตัวเองนี่กระทรวงอะไรอรัชพร
เอ่อมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
เดี๋ยวจะคิดกระทรวงไม่ออก
ไปดูร้อยเอกร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผากันหน่อยนะคะ

วันนี้ไปเปิดปลาใสที่จังหวัดนครปฐม
ชูเลยบอกพลเอกประวิทย์นี่แหละ

ที่จะเป็นนายกคนต่อไป

พลังประชารัฐวันนี้จัดปราศัยที่ลานอเนกประสงค์

แล้วก็ผู้สมัครสอสอจังหวัดนครปฐม

บนเวทีร้อยเอกธรรมนัฐ

และประธานภาคเหนือภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ยหยอดคำหวานก่อนเลย
พอขึ้นเวทีบอกว่า ผูกพันกับนครปฐมนะ ตั้งแต่เรียนโรงเรียนในร้อย
เคยจีบสาวบางเลนแม่ไม่มีบุญวาสนาพอจะได้เป็นเขยนครปฐม
วันนี้พรรคฝากให้มาพูดกับชาวนครปฐมถึงเวลาที่จะต้องมาสร้างบ้านแปลงเมืองนครปฐม
ด้วยนโยบายที่มันไม่ขายฝันและก้าวข้ามความขัดแย้ง
พูดได้เต็มปากตรงนี้เลยว่าพลเอกประวิตรนี่แหละคือคนที่เหมาะสมที่จะเป็นนายกมากที่สุด
เพราะสี่ปีที่ผ่านมาการบริหารบ้านเมืองภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ที่อยู่มาได้
ก็เพราะมีพลเอกประวิทย์ที่คอยดูแลสอสอทุกพักยังไงล่ะ
แต่ก้าวไกลหรือเพื่อไทยที่มีความเดือดร้อนเรื่องประชาชน
พลเอกประวิทย์นี่แหละที่สั่งการแก้ไขปัญหาให้นะรู้ไหม
ยืนยันเลยว่าพลังประชารัฐไม่ใช่พรรคสืบทอดเผด็จการ และจะเสมอต้นเสมอปลาย
ไม่ใช่นักการเมืองบางคนที่ช่วงหาเสียงเนี่ยเห็นหมาก็ว่าน่ารัก
แต่บางคนพอได้สอสอเดินเจอหมาตัวเดิมด่าเฉยไปนั่งหลับในสภาไปสาย
แล้วมีการเอ๊ะนั่งหลับในสภานี่เขาพูดถึงใครนะ
มันมีหลายภาพที่หลุดออกมานะนั่งหลับในสภาแล้วมีการสาธิตท่าให้ดูด้วยนะคะเนี่ย รัฐอยู่ได้เพราะบุคคลคนเดียว
พรรคพลังประชารัฐชื่อนี้นี่ก้มกราบนี้เลยพี่น้อง แต่พอชนะการเลือกตั้งครับพี่น้อง เวลามันเดินเข้าหมู่บ้านมันเดินอย่างนี้ นักการเมืองอย่างนี้เอาไหม
ทีนี้ก่อนขึ้นปราศัยเนี่ยร้อยเอกธรรมนัฐก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่ามันเร็วเกินไป
ที่จะบอกว่าพักพลังประชารัฐจะปิดหรือเปิดประตูกับพักไหน
หลังจากที่นายภัยบูลนิติตะวันรองหัวหน้าพักประกาศว่าจะไม่จับมือกับเพื่อไทย
แล้วก็จะไม่จับมือกับก้าวไกลอะค่ะ ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสบอกก็เข้าใจแหละว่าเป็นความเห็นส่วนตัว
ส่วนจะต้องเบรกไหมเนี่ยก็เดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันกับกรรมการบริหารพรรคซะก่อน
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าพักจะได้สอสอกี่คน แต่มั่นใจว่าไม่แพ้ปี หก
คือเก้าสิบกว่าเขตแน่ๆโดยเฉพาะพื้นที่ที่ร้อยเอกธรรมนัฐรับผิดชอบอยู่ค่ะ
ช่วงเช้านี่หาเสียงอยู่ที่กาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่
ช่วงบ่ายโอ้โหลงมาหาเสียงนี่ฮะช่วยผู้สมัครสอสอของพัก
หาเสียงที่เขตพระขนงกรุงเทพ ไปเขตบางนาไปเขตสวนหลวงด้วย ค่ะ
แล้วก็ไปพบปะประชาชนที่พื้นที่นิรันดร์คอนโด เก้าสิบสาม บางนากับท่าน้ำสรรพวุฒินะครับ
ชูนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท โดยย้ำว่าใครอายุเกิน สิบหก ปีได้รับหมดทุกคน
ถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล และไม่ใช่การแจกเงินพร่ำเพื่อ
แจกแค่หนเดียวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ หกเดือนแล้วจบ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหแจกแล้วแจกอีกแจกแบบพร่ำเพรื่อ
แต่นี่คือการแจกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่
ไม่ใช่การแจกแบบหยอดน้ำข้าวต้มไปเรื่อยเหมือนกับรัฐบาลปัจจุบัน
คุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องการเกณฑ์ทหารเนี่ย
อย่าให้ใครมาพูด ว่าพวกที่สนับสนุนให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหารเป็นพวกไม่รักชาติ
แต่นโยบายของเพื่อไทยคือการเกณฑ์ทหารต้องเกณฑ์ด้วยความสมัครใจ
เพราะถึงเวลาแล้วที่คนเราควรมีอิสรภาพในการเลือกว่าเราอยากเป็นหรือไม่อยากเป็นทหาร
การรักชาติไม่จำเป็นต้องเป็นทหารก็สามารถแสดงออกถึงการรักชาติได้
ทีนี้กรณีที่คุณภัยบูลนิติตะวันรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐยังไงก็ไม่จับมือตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยและก้าวไกล
ในส่วนเพื่อไทยเนี่ยคุณเศรษฐาบอกขอย้อนถามก่อน ไม่รู้จริงๆว่าคุณไพบูลย์คือใคร

ส่วนที่คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ นี่ฮะนี่เป็นแกนนำพลังประชารัฐเหมือนกัน

คุณชัยวุฒิบอกโอ้โหถ้าได้คุณเศรษฐาเป็นนายกเหรอ
ต้องไปฟังนู่นนายใหญ่ตัวจริง ของพรรคเพื่อไทยอะ
คงไม่ใช่นายกตัวจริงคุณเศรษฐา

แต่คุณเศรษฐาบอกขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นนอมินีให้ใครอย่างแน่นอน
ที่ วันนี้มาเผยแพร่นโยบายคู่แข่งผมไม่ใช่พรรคการเมืองเหล่านี้คู่แข่งคือผมคือความยากจนความไม่เสมอภาคความไม่เท่าเทียมครับ จะลบภาพที่เขาบอกว่าเราจะเป็นนอมินีให้เขายังไงคะ ผมไม่เคยเป็นนอมินีให้ใครอยู่แล้วครับนะครับอันนี้ ผมถูกครอบงำโดยประชาชนอย่างเดียวครับ จะไม่ถูกครอบงำแน่นอนใช่ไหมคะ ทีนี้นโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ต้องยอมรับว่าก็มีเสียงท้วงติงหรือวิพากษ์วิจารณ์มาจากหลายฝ่าย
บางคนบอกจะไปร้องกรกตว่าเอ๊ะนี่เข้าข่ายสัญญาว่าจะให้ในการหาเสียง
หรือเปล่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่า นี่ฮะ เออนั่นน่ะสิ
นี่คือคุณแสวงบุญมีนะครับเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ท่านเลขากรกตบอกถึงนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทย
บอกว่าเรื่องนี้กรกตตรวจสอบแล้วนะครับไม่ถือว่าเป็นการสัญญาว่าจะให้นะฮะ
มีคนร้องมาแล้วนะแต่ถ้าจะเป็นการตรวจสอบว่าจะผิดไม่ผิดอย่างไร
เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าพักการเมืองจะทำให้เกิด ผลตามนโยบายได้
อย่างไร แต่มีเงื่อนไขคือต้องมีที่มาของวงเงินวิธีการหาเงินประโยชน์
ที่จะได้รับความคุ้มค่าและความเสี่ยง เพื่อให้ประชาชนได้มีข้อมูลใน
การตัดสินใจทุกภาคการเมืองต้องรายงานเรื่องนโยบายที่ใช้เงินต่อกกต.
ปัจจุบันมีการรายงานมาแล้วหกภาคการเมืองหนึ่งในนั้นก็คือเพื่อไทยที่ก็
รายงานมาแล้วเหมือนกันนะฮะแต่ข้อมูลยังไม่ครบถ้วนกรกตก็ให้แจ้งข้อมูลกลับมา
ภายในเจ็ดวัน มีคุณศรีสุวรรณจันยาที่มายื่นคำร้องไว้แต่ว่ากกตวินิจฉัยแล้วว่า
ไม่เข้าข่ายการสัญญาว่าจะให้ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
วันนี้ ไปหาเสียงที่สมุทรสาครนะฮะ มีทีมเศรษฐกิจของพรรคเปิดนโยบายเศรษฐกิจ
มหภาคและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ โดยพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าถ้าได้เป็น
รัฐบาลนะฮะจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงินหนึ่งล้านล้านบาท เริ่มจากระดับรากฐาน
ด้วยการจัดตั้งธนาคารหมู่บ้านและชุมชนแห่งละสองล้านบาท มีระดับกลาง
ปลดล็อกเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยนะฮะให้กับพนักงานบริษัท
สามารถนำเงินกองทุนทั้งสองรวมสามแสนล้านบาทไปซื้อบ้านหรือว่าลดหนี้ที่อยู่อาศัยได้
แล้วก็บอกว่าถ้าพรรคประชาธิบัติได้เป็นแกนนำรัฐบาลนะจะเริ่มทันทันทีภายในสามเดือน
พรรคก้าวไกลนะครับ คุณช่อพันนิกาวานิชผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล
คุณช่อพันนิกา บอกโอ้โหที่ผ่านมาเนี่ยจะได้พวกของกิน หรือว่าผักบางทีผักเสียก็มี

เลขที่ได้มาก็ถือว่าเป็นเลขที่ดีมาก
ตย้ำเลยว่าทุกคนหนึ่งทุ่มตรงวันที่สิบสี่พฤษภาคม
จะเริ่มทราบผลคะแนนเลือกตั้งแล้ว
และไม่เกินสี่ทุ่มจะทราบผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

คือวันนี้เนี่ยค่ะกรกตมีการจัดสัมมนา
เสริมสร้างความรู้และความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายสื่อมวลชนนะคะ
มีทั้งสื่อทีวีสื่อหนังสือพิมพ์สำนักข่าวต่างประเทศสื่อออนไลน์วิทยุต่าง
ซึ่งนายแสวงบุญมีเลขาธิการกรกต
ก็ฝากถึงคนที่ไปออกรายการโทรทัศน์ด้วย
ว่าไปออกได้ไม่ว่าแต่ศึกษากฎหมายหน่อย
เวลาไปออกแล้วพูดออกไปโดยไม่ดูกฎหมายเนี่ย
มันเดือดร้อนกรกตต้องออกมาชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนใหม่
คือตอนนี้งานของกรกตมันมีความสับสนอยู่สองประเด็น
คือเรื่องบัตรเลือกตั้งกับการรายงานผลอย่างเป็นทางการกับไม่เป็นทางการ
ก็คือย้ำเลยนะคะว่าในการเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
พอปิดหีบปุ๊บมีการรวมคะแนนแล้วอะค่ะ
ทุ่มจะเริ่มรู้ผลและไม่เกินสี่ทุ่มจะรู้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่เป็นทางการ
ส่วนเรื่องการรายงานแบบเรียลไทม์ไม่ได้ใช้แอปพลิเคชัน
เพราะตอนนี้ยังแก้ไขระบบที่อาจจะมีคนกรอกข้อมูลผิดพลาดไม่เสร็จสิ้น
ก็เดี๋ยวต้องมีการซักซ้อมกับสื่อก่อน
สำหรับความร่วมมือกับบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในเรื่องการขนส่งบัตรเลือกตั้งของปรายศนีย์ไทย
ศูนย์ประสานงานการขนส่งบัตรเลือกตั้งนะคะซึ่งภารกิจของไปรษณีย์ไทยเนี่ย
คือจัดส่งหนังสือรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจัดส่งเอกสารแนะนำตัวผู้สมัคร
และจะส่งบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรล่วงหน้าที่ลงคะแนนแล้วนะคะ
ซึ่งภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนายแสวงบอกว่าก็เป็นไปตามที่กกตกำหนดเอาไว้ การพิมพ์บัตรก็ใช้กระดาษแบบ
เลือกตั้งใช้บัตรอื่นแทนไม่ได้แน่นอน มีการรักษาความปลอดภัยตั้งแต่การจัดพิมพ์จนถึงจัดส่ง แล้วก็ยังเปิดให้สื่อเก็บภาพพื้นที่ปฏิบัติการจริงและอุปกรณ์การเลือกตั้งด้วยนะคะ ครับ ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าก็ถือว่าลงเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ
ค่ะหมดไปเมื่อวานแล้วนะ สองล้านกว่านะอย่าลืมนะฮะเจ็ดพฤษภาคมนะเลือกตั้งล่วงหน้า ใช่ค่ะ
แล้วก็สิบสี่พฤษภาคมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน
ชวนท่านผู้ชมร่วมตอบแบบสอบถามนะครับ เลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะเลือกใคร
เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะและจะลงคะแนนบัตรทั้งสองใบให้กับสสจากพรรคใด
สำหรับไทยรัฐโพลในครั้งนี้นะครับเป็นการสำรวจความคิดเห็นครั้งที่
และจะเลือกสอสอเขตและสอสอปาร์ตี้ลิสต์จากพรรคใดนะครับ
เราสำรวจความเห็นตั้งแต่ หก เมษายนนะครับจนถึง ยี่สิบ เมษายนนี้
หลังจากนั้นจะสรุปผลการสำรวจแล้วก็เผยแพร่ทุกช่องทางในสื่อของเครือไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
ท่านสามารถร่วมตอบไทยรัฐโพลนะฮะไทยรัฐโพลเลือกตั้งหกหกครั้งที่สามนี้นะครับ